เดี๋ยวพาไปดูต่อว่ามันมีไข่อะไรอยู่ในรู
ไข่อยู่ในรูไปดูซิว่ารูนี่มันคือรูอะไร
แล้วมันคือไข่อะไรทำไมมันเยอะมันใหญ่มันเบิ้มมันขาวมันอวบแบบนี้

ไข่เป็ดที่ไหนมันจะเบี้ยวอย่างนี้

ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งข่าวทั้งอวบ

นับรวมกันได้ประมาณสิบเจ็ดฟองเลยนะคุณผู้ชม

โอ้โหเยอะมากแล้วใหญ่น่าจะใหญ่กว่าเท่ากำปั้น
ใช่ไหมใหญ่ประมาณเท่ากำปั้น

จุดเกิดเหตุไข่อะไรเนี่ยไข่นี่แหละเออ
อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าหนึ่งทับหกหมู่ที่สิบสองตำบลหัวฝ่าย
อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่

ก็ตอนนี้น่าจะแพร่ไปแล้วอะไข่เยอะขนาดนี้เนี่ยนะ
เป็นพื้นที่ฟาร์มไก่แล้วก็บ่อเลี้ยงปลาของนางเกดสุดาดวงเทียน

คุณผู้ชมดูนะดูนะคุณว่าไข่อันนี้มันคือไข่อะไร

ก็เลยซุ่มดูจนพบว่านี่ค่ะคุณผู้ชม
ตามหาทางยากหากันดูว่าเอ๊ะเจ้าตัวขโมยไก่เนี่ยมันคืออะไร

ขนลุกไปหมดเลยอะเพราะว่าหลังจากที่ตามหาในพงหญ้าตามรูต่างเนี่ย
ไม่พบเจ้าของไข่
แต่พบไข่งูยักษ์แบบนี้
ใหญ่จริงอะไรจริงใหญ่มากแล้วประมาณสิบเจ็ดฟองอะคุณ
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้ามาเก็บออกไป
เจ้าหน้าที่ก็รีบตรวจสอบพบว่า
หลุมพงหญ้ากว้างหนึ่งเมตรที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
มีไข่งูหลามซ้อนกันอยู่

แต่ ไม่พบเจ้าของไข่ ยังไง เฮ้ย

ไม่เจอผมว่าแล้วเดี๋ยวนะพอไม่เจอเจ้าของไข่ ยังไง
เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยกันขุดขุดบริเวณใกล้เคียง
ขุดต่อต่อไปเรื่อยเพราะต้องหาต้นต่อสิว่าใครเป็นเจ้าของไข่อะ
หน้าตาแบบไหนมันอันตรายและสุดท้ายก็เจอแบบนี้
มาแล้วนี่คือเจ้าของ เจ้าของไข่สิบเจ็ดฟอง
ชูคอออกมาแล้วก็บอกว่าของเกาเอง

นี่คืองูยักษ์นะคะขนาดความยาวประมาณสามเมตรเจ้าของไข่สิบเจ็ดฟอง
น้องใบตองพี่ว่ามันน่าจะดูเขินนะ
มันม้วนใช่ไหม ม้วนต้วนอายเขิน
เขินอย่างเดียวนะกลัวแดดด้วยมั้งเนี่ย
โอ้โหลากออกมาแบบนี้นะคะตัวใหญ่มากคุณใหญ่มากจริงใหญ่เท่าขาค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาจับได้แล้วนะคะ
ก็จะนำไปให้ที่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าที่อ่างเก็บน้ำแม่มาร
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นำไปปล่อยคืนสู่ตามธรรมชาติต่อไปนะคะ
เห็นไข่สิบเจ็ดฟองแบบนี้ไม่อยากจะคิดเลยแต่มันฟักมันคลอดออกมา
คือมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันนะนะงูนะ แต่มันขนลุกไปหมดเลยเนี่ย
แต่ด้วยความที่ว่าพอเรามาได้ดูมาแล้วนะว่า

แล้วตัวของตัวแม่มันดูสิมันเริ่มเทิมเลยเนี่ย
คาดว่านะเจ้าตัวนี้แหละ
เป็นเจ้าตัวร้ายที่ไปกินไก่ของชาวบ้านแถวนั้น

แล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีตัวเดียวหรือเปล่า
มันฟักไข่ได้มันต้องมีสองตัวไหมอะ
เอาเลื้อยสยองแต่เช้าเลย โอ้น่ากลัวมากขนลุกไปหมดเลย